แร่เหล็กน้ำพีในพื้นที่บ้านน้ำพีตำบลน้ำพีอำเภอทองแสนขันจังหวัดอุตรดิตถ์
ถือเป็นแร่เหล็กเนื้ออ่อนที่มีผงผลึกเล็กๆซึ่งเป็นสารเจือปนที่เกิดขึ้นอยู่ในเนื้อเหล็ก
ในขณะที่ทำการถลุงเหล็กก็จะทำให้เนื้อเหล็กมีความแข็งแกร่งและมีความเหนียวมากกว่าเหล็กทั่วๆไป
นอกจากนี้แล้วยังมีคุณสมบัติที่ทำให้ช่างนิยมนำไปตีดาบเพราะเมื่อนำไปเผาแล้วนำออกมาตีซ้ำๆและชุบแข็งด้วยน้ำ
จะทำให้ได้ดาบที่มีคุณภาพดีมีความแข็งและคม
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน